แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเที่ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปหาไปส่องไปดูกันหน่อย
ว่าชาวบ้านเขามามุงมาทำอะไรกันเยอะแยะแถวนี้
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ให้โชคให้ลาบกันมาหลายต่อหลายงวดแล้ว
ส่องไปส่องมาได้ชื่อเจ้าแม่ซะเรียบร้อยเลย
นี่คือเจ้าแม่หลักกิโล

ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็มีเจ้าแม่นาคี
แล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ใบตองก็มีด้วย แล้วก็มี

แล้วนี่ล่าสุดคือ เจ้าแม่หลักกิโลก็มา
นี่ตามเจ้าแม่ใบตองมา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะไปที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบสองตำบล
ขออภัยนะคะถนนสายห้วยไผ่น้ำพุนะคะ

ชาวบ้านเนี่ยเขามาขอเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องเลย
หลังจากที่มีคนถูกรางวัลมาหลายต่อหลายงวดแล้ว
พอถูกรางวัลเนี่ยก็จะนำผ้าสามสีพวงมาลัย

จริงแล้วเขาไม่ได้มาขอเลขเด็ดจากหลักกิโลหรอกคุณ
เพราะว่าตรงนั้นมันมีจอมปลวกขึ้น
อยู่ด้านหลังติดกับหลักกิโลเลย

แล้วก็จะมีพวกนี้ค่ะของไหว้เยอะแยะเลย
มีน้ำแดงมีของไหว้พวงมาลัยอะไรต่าง
ตอนนี้เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลขหลักกิโลแล้วนะ
พวงมาลัยนี่แน่นเลย

เพราะเขาทำหลักกิโลขึ้นมาเพื่อให้เห็นตัวเลข
ตัวเลขแต่ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นตัวเลขแล้วนะคะ

คุณสุริยันขันชารีเจ้าของไร่ข้าวโพด
ที่เป็นคนที่พบเห็นจอมปลวกหลักกิโลคนแรกเลยนะ

ตัวเองขับรถผ่านมาถึงตรงนี้
เพื่อที่จะไปซื้อปุ๋ยในตัวเมืองนะคะ

ก็เลยยกมือไหว้ขอท่านแล้วก็คิดเล่น
บางทีท่านอาจจะเมตตาเรา
ทำให้เราโชคดีมีเงินไปซื้อปุ๋ยหรือเปล่า
ก็เลยลองนำตัวเลขเอาเลขหลักกิโลที่เขียนไว้
เอาไปเสี่ยงโชคดู ปรากฏว่า ครับ ยังไง
เฮ้ยมันถูกเลขนี้ขึ้นมาจริงอะคุณ
ก็เลยนำผ้าสามสีมาผูกรับขวัญขอบคุณท่านนะ

ก็เลยพอผูกเสร็จเอาอย่างนี้ดีกว่าท่าน

งั้นขอให้งวดนี้ออกสี่สิบได้ไหมท่าน
ปรากฏว่าออกอีกถูกอีก

ก็เลยนำพวงมาลัยแล้วก็น้ำแดงมาไหว้อีก
มาขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะ
จนมาถึงงวดที่จะถึงนี้
พอเอาน้ำแดงเอาพวงมาลัยเอามาไหว้เสร็จขออีกงวดแล้วกัน ขอต่อมีหลายเลขมากเลยคุณ แล้วทีนี้ แล้วดูดิ ขอต่อไม่รอแล้วนะ หลักกิโลเนี่ยเลขเยอะไง ซ้ายขวาหน้าหลัง